ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันต่อเลยนะคะ
หนุ่มพยากรอากาศของเราเดี๋ยวเขาจะหนีไปเที่ยว

แต่ทำไมรู้มั้ยไต้หวันเนี่ยเขาต้องเตรียมรับมือกับ

แล้วเขาจะไปตอนนี้ตอนมีไต้ฝุ่นพอดีเนี่ย
คือจะไปรายงานสดที่นั่นเหรอคะคุณคุปตนัน คือจะไปรายงานหรือจะไปเที่ยวหรือจะไปทำ อะไร เพราะเรา
คาดการณ์ไว้แล้วว่าพายุจะเข้าเราก็เลย ไม่
คุณจะหนี เที่ยว จะหนีเที่ยวแต่บังเอิญไปเจอ เตรียม วางแผนเพื่อที่จะไปดูสภาพใช่
เดี๋ยวถ่ายภาพมาให้ชมกันว่าบรรยากาศหลังพายุเข้าไต้ฝุ่นเข้าเนี่ยเป็นยังไง
ที่สำคัญเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะไม่ได้ไต้ฝุ่นธรรมดาเป็นไต้ฝุ่นระดับที่ห้าเนี่ยนะครับ
ไต้ฝุ่นระดับที่ห้าแล้วตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง

เทียบกับ ไหเหยียนปีปีปีที่ผ่านก่อนก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เกือบเกือบเท่า
ก็จะสามารถที่จะเคลื่อนผ่านไต้หวันไปอย่างรวดเร็ว
อาจจะไม่ทำให้เกิดน้ำท่วมหนักมาก
แต่ถ้าพายุที่จ่ออยู่นานอย่างไฮเยี่ยนช่วงลูกก่อนหน้านี้
ไปจ่ออยู่นานจึงทำให้เกิดโอ้โหภัยพิบัติหลายจุดในฟิลิปปินส์

เดินทางไปได้ครับว่าตอนนี้สนามบินเขาก็ออกมาบอกว่า
สนามบินยังเปิดให้บริการปกติ นะครับ
เป็นอย่างไรสถานการณ์ทั้งไต้หวันแล้วก็จีน
ซึ่งเป็นหนึ่งพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับ

ใครที่จะเดินทางไปเหมือนผม ติดตามกันดีนะครับ
อย่างที่บอกเลยครับว่าตอนนี้หนึ่งสถานการณ์ที่หลายคนกำลังจับตามอง
ก็คือเรื่องของการก่อตัวของพายุที่มีชื่อว่าในผตักนะครับ
เพราะถือว่าเป็นพายุที่มีความรุนแรงละทีเดียว
ตอนนี้ไต่ระดับเป็นพายุที่มีระดับความรุนแรงถึงซุปเปอร์ไต้ฝุ่นแล้วนะครับ
ตอนนี้เองเนี่ยนะครับทางการไต้หวันก็ออกมาประกาศเตือนแล้วนะครับ
ประชาชนในหลายพื้นที่ตอนนี้เตรียมกักตุลอาหาร
และที่สำคัญครับจากพายุลูกนี้นั้นทำให้ตอนนี้เกิดคลื่นสูงประมาณสิบสามเมตร
ประชาชนในพื้นที่ตอนนี้ก็ต้องเตรียมรับมือ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งภายในวันนี้
คุณผู้ชมครับตอนนี้ชาวไต้หวันเตรียมพร้อมรับมือกับอิทธิพลของพายุ
ที่มีชื่อว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเนพาตักนะครับ
กำลังมุ่งหน้าพัดเข้าเกาะไต้หวันในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
สื่อท้องถิ่นรายงานว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาครับ
ประชาชนก็แห่กันไปซื้ออาหารมากักตุนไว้
ทำให้ตอนนี้ราคาอาหารแพงขึ้น
ด้านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมยืนยันนะครับว่าสนามบินเถาหยวนในกรุงไทเปยังเปิดให้บริการตามปกติ
และคาดการณ์ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบ
สำนักงานอุตุนิยมวิทยาไต้หวันรายงานนะครับว่า
ในรอบ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา
พายุเนบาทักที่ก่อตัวขึ้นเมื่อช่วงวันอาทิตย์เจ็ดโมงเช้า

โซนร้อนที่มีความเร็วลมหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความระลมสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความเร็วลม สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตอนที่ขึ้นฝั่งไต้หวันได้เลยทีเดียวนะครับ

ปริมาณน้ำฝนคาดการณ์ว่าจะมากถึงหนึ่งร้อยมิลลิเมตร
ขณะที่มีรายงานนะครับว่าคลื่นในทะเลนั้นสูงสิบสามเมตรแล้ว
พายุลูกนี้มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
และคาดการณ์ว่าจะขึ้นเกาะไต้หวันในวันนี้
ก่อนที่จะพัดขึ้นจีนแผ่นดินใหญ่ต่อไป

ซึ่งก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในจีนนั้นเลวร้ายลงไปอีก
ส่วนสถานการณ์ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมดินถล่มในประเทศจีน
ล่าสุดตอนนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกห้าคน
ศูนย์หายเจ็ดคนในเมืองเจ้าตรงมณฑลยูนาน
ประชาชนกว่า หกหมื่น คนได้รับความเดือดร้อน
กระแสน้ำได้ไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนถนน
ประชาชน สามพันสี่ร้อย คนต้องอพยพหนีน้ำนะครับ
บ้านเรือนพังเสียหาย ยี่สิบเจ็ด หลัง
พื้นที่ทางการเกษตรถูกน้ำท่วม
ไฟฟ้าน้ำปลาปลาระบบการสื่อสารคมนาคมถูกตัดขาด

เปิดเผยนะครับว่านับตั้งแต่เกิดฝนตกหนักใน สิบเอ็ด มณฑลทางตอนใต้ของประเทศจีน

อดผู้เสียชีวิตพุ่งขึ้นสูงกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน
สูญหายอีกสี่สิบสองคนนะครับ
นี่คือสถานการณ์ความแปรปวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นแน่นอน
ใครที่ไปบริเวณดังกล่าวต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะเรื่องของซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเนปาตัก
เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไร

ฉีดบริเวณชายฝั่งของเกาะไต้หวันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ก็ส่งผลทำให้บริเวณแนวชายฝั่งทางทิศตะวันออกของเกาะไต้หวันนั้นเกิดคลื่นสูง
สีแดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือ

สีแดงสีม่วงคืออุณหภูมิน้ำทะเลที่ค่อนข้างอุ่นเลยทีเดียว
ซึ่งเอื้อต่อการพัฒนาความรุนแรงของพายุลูกนี้
ต่อจากนี้ไปพายุลูกนี้จะมีทิศทางการเคลื่อนที่อย่างไร
และตอนนี้ความรุนแรงเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
พายุลูกนี้อย่างที่บอกนะครับว่าก่อตัวตั้งแต่ช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่องขณะนี้เอง

พร้อมขึ้นฝั่งบนเกาะไต้หวันในช่วงบ่ายวันนี้
ความเร็วลมสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขณะที่ลมกระโชกอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

หลังจากที่เคลื่อนที่ขึ้นบนเกาะไต้หวันแล้ว
ก็จะอ่อนกำลังลงเป็นใต้ฝุ่นระดับที่สี่
ก่อนที่จะเคลื่อนที่เข้าประเทศจีนในมณฑลฝูเจียน
แล้วก็ลงจากฝั่งอีกครั้งหนึ่งแถวเซี่ยงไฮ
ไปหยุดอยู่ที่บริเวณทะเลเหลืองทางตอนล่างของประเทศเกาหลีใต้

บริเวณทางตอนล่างของเกาหลีใต้แล้วก็ฟูกัวกะประเทศญี่ปุ่น
อาจจะต้องเตรียมรับมือฝนฟ้าขนองที่อาจจะเกิดขึ้นจากพายุลูกนี้ด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับ

ความรุนแรงของพายุที่จะเกิดขึ้นนี่คือ
ลักษณะของคลื่นลมในสภาวะปกติไม่มีพายุเกิดขึ้น
จะสังเกตว่าท้องทะเลนั้นเรียบสงบ
แต่ถ้าหากเป็นไต้ฝุ่นระดับที่ สาม ความรุนแรงจะเป็นแบบนี้นะครับ
เริ่มมีลมแรงคลื่นเริ่มสูงนะครับเริ่มสร้างความเสียหายเกิดขึ้นได้
แต่ถ้าหากเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นระดับที่ห้า
จะสังเกตว่าคลื่นนั้นค่อนข้างสูงลมแรง
รวมไปถึงมีฝนตกหนักในพื้นที่
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากพายุลูกนี้นะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องเฝ้าตรวจสอบ

โดยเฉพาะวันนี้ซึ่งเป็นวันที่คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้นั้นจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งนะครับ
สังเกตว่าพายุลูกนี้นั้นไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ
แต่ก็จะมีบทบาทสำคัญครับที่จะหอบเอากลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณอ่าวเบงกอพัด
ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ของประเทศไทย
โดยพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบหลักก็คือบริเวณฝั่งตะวันตกนะครับ
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
เพราะว่าพายุลูกนี้นั้นก็ได้ดูดเอามรสุมฤดูฝน
หรือว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้
ทำให้กระแสลมดังกล่าวมีกำลังแรงขึ้นนะครับ
แรงแบบนี้ก็จะทำให้คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังในระยะนี้

สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงประมาณสองเมตร
สีเหลืองสามเมตรจะสังเกตว่าประชิดติดตามแนวชายฝั่ง
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางของฝั่งอันดามันรวมถึงฝั่งอ่าวไทยด้วย
คลื่นแรงเป็นพิเศษนักท่องเที่ยว
รวมไปถึงชาวประมงเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์
ในขณะที่สถานการณ์ฝนนะครับยังมีอีกหนึ่งปัจจัยเข้ามา
ทำให้เกิดฝนตกชุกโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
นั่นก็คือห่อมฝนที่เกาะตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามนะครับ
ส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์ฝนในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบน
ดังนั้นฝนในวันนี้ภาคเหนือจะยังคงตกชุกในหลายพื้นที่
อกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางนั้นเจอฝนตกชุกวันนี้ในหลายจุดเช่นเดียวกัน
อกจากนี้ยังมีพื้นที่ภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงภาคตะวันออกอาจจะต้องระวังหน่อย
มาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกชุกในวันนี้กันนะครับมีพื้นที่ไหนบ้าง
ให้ทุกท่านฟังดีนะครับจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่าน
พิศนุโลกเพชรบูรณ์จันทบุรีและตราดส่วนบริเวณทางตอนล่างนั้น
ในบริเวณจังหวัดระนองภูเก็ตกระบี่และตรังปิดท้ายที่พื้นที่ที่ต้องระวัง
เรื่องของน้ำหลากดินถล่มซึ่งเป็นผลมาจากฝนที่ตกสะสม
รวมไปถึงฝนที่คาดการณ์ว่าจะตกลงมาหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดต่างดังต่อไปนี้ซึ่งส่วนใหญ่นั้นอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็คือระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศรวมไปถึงการเตือนภัยต่าง
ที่ต้องมาย้ำเตือนให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในครั้งนี้นะครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังวางแผนการใช้ชีวิตที่ดี
รวมไปถึงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป